คุณผู้ชมค่ะคนที่ไว้ใจเป็นคนที่ร้ายที่สุด
กรณีนี้เกิดขึ้นบ่อยแล้วก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะกับหนุ่มน้องคายค่ะ
ถูกเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกันนะคะมาหลอกขายแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ให้
คือขายให้สามร้อยบาทพอเอาไปใส่รถจักรยานยนต์ของตัวเองใช้ไม่ได้
เสื่อม เออเสื่อม สตาร์ทก็ไม่ติดเนี่ยนะคะก็เลยตัดสินใจไหนมาเคลียร์กันหน่อยซิ
และช่วงที่มาเคลียร์กันค่ะเกิดการทะเลาะกันยื้อยุดฉุดกระชากปืนกันนะคะ
จนทำปืนลั่นถูกเพื่อนรุ่นพี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตอนแรกเขาตกใจแล้วก็ทิ้งปืนไว้ในพงหญ้าแบบนี้แล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่าสุดท้ายขอเข้ามอบตัวนะคะ ตำรวจสภ.ค่ะ เมืองหนองคาย
พร้อมตำรวจชุดสืบสวนควบคุมตัวผู้ชายที่สวมเสื้อยืดสีขาวคนนี้นะคะ
ชื่อว่านายเอกพลบุตรแก้วอายุยี่สิบหกปีไปค้นหาปืนพกสั้นลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
ที่เขาก่อเหตุยิงนายพงศักดิ์หวานรอบรู้อายุ สี่สิบ ปีบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เอาปืนไปทิ้งที่ป่าละเมาะท้ายหมู่บ้าน นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นายเอกพลให้การว่านายพงศักดิ์ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่เอาแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์มาขายให้สามร้อยบาท
ก็เลยรับซื้อไว้แล้วก็เอามาใส่รถจักรยานยนต์ของตัวเองแต่พอใส่ไปแล้วมันสตาร์ทไม่ติดค่ะ
ตเตอรี่มันเสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกนายพงศักดิ์แล้วก็ขอเงินคืน
แต่นายพงศักดิ์กลับมาเอาเงินจากแม่เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทในช่วงที่นายเอกพลไม่อยู่บ้าน
เขาได้ยินแบบนั้นโมโหพงศักดิ์มาเคลียร์กันหน่อยซิที่บ้านเนี่ยคือนัดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกันยายนนะ
แต่นายพงศักดิ์ไม่มามาอีกทีวันรุ่งขึ้นค่ะก็คือวันที่สิบสองและมาในช่วงเย็นด้วย
สภาพที่พงศักดิ์มาคือเมาไม้แล้วพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วพุ่งจะมาทำร้ายเอกพลอีก
เอกพลเห็นแบบนั้นท่าไม่ดีแล้วมีปืนติดตัวอยู่ชักปืนขึ้นยิงขึ้นฟ้านะคะกะจะให้กลัว
แต่นายพงศักดิ์พุ่งเข้ามาอีกค่ะจะมาทำร้าย เกิดกระสุนลั่นในช่วงเวลานั้นถูกลำคอด้านซ้ายของพงศักดิ์ทะลุออกด้านหลังเลยค่ะ
นายเอกพงศ์คนนี้ยืนยันว่าผมไม่ได้ตั้งใจยิงแต่ปืนมันลั่น
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ผิดกันเรื่องหยังก่อวะ ฮะ ไอ้หมอแบดครับ หมอแบดนี่หยัง หมอแบดรถนี่แหละครับ
เรามาให้แล้วมันสตาร์ทบ่ได้บัดนี้ให้เงินเราไปแล้วครับบัดนี้ผมขอเงินคืน บัดนี้เออไปเคลียร์กับแม่ให้แน่ว่าซั่นครับ บัดนี้ ว่าอั่นเคลียร์ให้แน่ว่าข่อยสิไปเอาเงินกับแม่ไปซื้อหัวชาร์จโทรศัพท์ เจ็ดร้อยว่าซั่นข่อยสิไปเว้าดอกจะไปเว้านี่โลดว่าซั่น บัดนี้แต่เราไปเอาเงินร้อยแม่อืม โทรมาว่ามึงบอกมาเอาเงินนำกูบ่ร้อยหนึ่งเอ้า บ่ได้บอก
ก็เลยโทรให้ด่ากัน แล้วก็ปิดเครื่อง แล้วก็ขี่นำลงไปบ้าน ครับ แล้วก็เถียงกันนะครับลูก ส่งนั่น ขี่มาหาอยู่บ้านเลย เราจะไหนต่อเนี่ย
ก็เรื่องจุดเริ่มต้นพงศักดิ์ไปตั๋วเอกพลไงตั๋ว โกหก โกหกไปโกหกเอกพลก่อนนี่ไง แปลด้วย

อาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต